มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้นะครับหาผลประโยชน์บนความทุกข์ของคนอื่นนะครับ
ซ้ำเติมในจุดที่เขาเนี่ย นะฮะประวัติพรั่นพรึงอยู่แล้วกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
แท็กซี่คันหนึ่งครับ รับผู้หญิงที่คือกลับมาจากต่างประเทศ
กักตัวแล้วสิบสี่วันคราวนี้จะกลับบ้านที่จังหวัดตรัง
ก็จะขึ้นรถแท็กซี่เนี่ยไปที่สายใต้ใหม่โดนโขกไปแปดร้อยครับ
อ้างบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะ มันเป็นราคาในช่วงที่ต้องรับคนที่เสี่ยงต่อการที่จะติดโควิด สิบเก้า ครับ
ดูทำสิฮะ แปดร้อยนี่คือราคาปกติใช่ไหมคะที่มาจากโรงแรมนะคะ
มันเป็นราคาที่มันออกนอกเส้นทางอะครับ ไปใส่ขนส่งถ้าสนามบินก็คิดประมาณห้าร้อย
เดี๋ยวนี้สายใต้นี่มันจะนครปฐมแล้วอะ อืมเดี๋ยวพี่จ่ายทางด่วนไปร้อยหนึ่งพี่ก็เหลือเจ็ด
ค่ะ อืมทางด่วน ก็ถือว่าเรามาให้บริการน้องแล้วกันอืม
ไม่ค่ะคือราคาจริงมันน่าจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ
คือ เอ่อราคานี้เป็นราคาช่วงโควิด อ่า ช่วงโควิดนะคะ
ช่วงโควิด ก็คือว่าแท็กซี่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับ
หรอกคนที่กักตัวเข้าใจไหมอืมเขาก็อัตราความเสี่ยง
เออเอากับเขาสิฮะ กฎนี้ใครให้คุณตั้งมาคะ คุณไม่
อายผมอายนะ ราคาช่วงโควิดมันเป็นอัตราความเสี่ยงเหรอ ถ้า
เกิดคุณคิดว่าช่วงโควิดเนี่ยอัตราความเสี่ยงคุณ
ไม่ต้องมาขับแล้วก็อย่ามาโขกสับคนอื่นแบบนี้เนอะ
คุณผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมสามคนขึ้นไม่น้อย อ่า
นะฮะ ราคาค่าโดยสารในช่วงโควิดเขาบอกต้องแพง
กว่าเดิมต้องบวกความเสี่ยงของคนขับรถนะครับเพราะรับ
คนที่กักตัวมาแถมยังพูดทำนองทวงบุญคุณบอกว่า
อุตส่าห์รับมาส่งนะเนี่ยนะฮะแต่ฟันค่ารถไปแปดร้อย
นะครับคุณผู้ชมครับและยังอ้างว่าจ่ายค่าทางด่วนร้อยหนึ่งด้วย
จริงแล้วค่าทางด่วนรถแท็กซี่เนี่ยสี่ล้อมันห้าสิบบาท นะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปเลยครับยังพี่ผู้หญิงนะฮะผู้โดยสารในคลิปเนี่ยครับ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้บอกเธอเป็นคนตรังนะครับกลับมาจากบลูไนครับ
จึงต้องเข้ากักตัวในสถานที่ที่รัฐกำหนด เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งครับนะฮะ
ย่านสุขุมวิทย์พอครบสิบสี่วันผ่านการตรวจร่างกายแล้วแล้วก็
ให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้เพื่อจะไปสถานีขนส่งสายใต้
แล้วก็นั่งรถทัวร์กลับบ้านที่จังหวัดตรังตั้งใจแบบนี้
พอขึ้นมาบนรถแท็กซี่นะครับโชเฟอร์ขับพาขึ้นทางด่วน
หันมาขอเงินพันหนึ่ง จากนั้นโชเฟอร์ก็ชักชวนให้ขึ้น
ไปขึ้นรถกลับตรังที่หมอชิด โอ้โห เขาเป็นสายเหนือกับสายอีสาน
โชเฟอร์ผมไม่เชื่อหรอกคุณไม่รู้ ว่าจะกลับตรังมันต้องไปขึ้นที่ไหน
นะฮะ บอกว่าเดินทางสะดวกกว่าแล้วก็ทอนเงินกลับมาแค่สองร้อยบาท
เธอจึงทักท้วงแล้วก็ถามไปว่าแปดร้อยมันแพงไปไหมกว่าปกติ
โชเฟอร์อ้างกลับมาบอกว่าการรับผู้โดยสารที่กักตัว
ต้องคิดราคาเหมาจ่ายแปดร้อยเป็นอัตราความเสี่ยงที่ต้องบวกเพิ่มเข้าไป
แต่พอถึงหมอชิดมันจะมีรถลงใต้ที่ไหนล่ะ
มันไม่มีรถลงใต้โชเฟอร์เรียกเพิ่มอีกสองร้อยอะนะฮะ
บอกเดี๋ยวไปส่งสายใต้เอามาอีกสองร้อยเธอไม่ยอมครับคราวนี้
แล้วก็ถามกลับไปว่า พี่เยอะไปไหมคะหนูเสียความรู้สึก
สุดท้ายครับแท็กซี่จึงยอมไปส่ง
คือเธอไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเป็นเหยื่อแบบนี้นะครับ
ถ่ายคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วก็แท็กส่งไปร้องเรียน

แต่ว่าทางกรมการขนส่งทางบกยังไม่แจ้ง
ผลการตรวจสอบอะไรกลับมานะฮะ
ภาพชัดนะครับแท็กซี่สีเหลือง
หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานคร

กรมการขนส่งทางบกถ้าได้เรื่องยังไงนะครับไทยรัฐทีวี
ยินดีที่จะรับฟังคำชี้แจงของท่าน
ว่าสอบสวนเรื่องนี้เป็นอย่างไร

พี่พี่แท็กซี่นะวันนี้ไปหาเองเลย
ชี้แจงว่ามันเกิดอะไรมีอะไรนะฮะ
จะได้ออกมาชี้แจงว่าที่ถูกกล่าวหา
ผมยังบอกว่าคุณเป็นคนที่ถูกกล่าวหานะ
ค่ะยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์